ใครจะไปคิดว่าลูกตัวเองจะไปนอนตายเป็นศพแบบปริศนา

ไปดูตอนที่แม่รู้โอ้โหร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ
แม่ฟังหนูดิ นี่คือหัวอกของคนเป็นแม่ร้องไห้หลังจากรู้ว่าลูกเสียชีวิต
แล้วเดินทางมาเห็นศพลูกนอนตายอยู่ในห้องนอน
ที่บ้านพักในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ

สพพระพุทธบาทค่ะไปตรวจสอบ
เจอผู้เสียชีวิตค่ะชื่อนางสาวพัชรินเสือบัว
อายุ สี่สิบสี่ ปี นอนหงายอยู่ข้างเตียง

มีแผลตรงบริเวณปลายคางด้วย
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมง
เอ๊ะแล้วแผลตรงตรงปลายคางนี่เกิดจากอะไรอะเดี๋ยวลองมาดูกันในห้องเนี่ยไม่มีร่องรอยเรื่องของการรื้อค้นอะไรแต่อย่างใดแต่คุณมันมีซองยารักษาโรคเนี่ยวางอยู่บนที่นอนด้วยแม่สามีค่ะของตัวคุณพัชรินคนตายนางทองคำ ครับ
แม่สามีบอกนะว่าจริงเนี่ยฉันเนี่ยก็อยู่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละกับลูกสะพ้าย
ลูกชายเนี่ยจริงก็โทรมาบอกหลานบอกหลาน
ให้ไปดูเมียให้หน่อยเพราะว่าเนี่ยเมียไม่ค่อยสบาย

จะเป็นคนนอกเข้านอกออกในไม่มีก็จะมีแต่คนในบ้าน
ก็เสียใจนะว่าเอ๊ะถ้าเกิดลูกสะพ้ายไม่สบายจริง

รู้แต่ว่าเขาเป็นไข้หวัดป่วยมีอาการไอ

เห็นนะลูกสะพ้ายชอบอยู่กับหมาตัวนี้
มารู้ว่าลูกสะพ้ายตายก็ตอนสิบโมงเช้าแล้ว
เพราะปกติเขาก็นอนตื่นสายเราก็เลยไม่ได้ไปยุ่งด้วย
ส่วนลูกชายก็ออกไปทำงานขับรถบรรทุกปูนอยู่ต่างจังหวัด
ไม่รู้หรอกว่าลูกสะพ้ายตายเพราะอะไร
ทีนี้แม่ของคนตายนะคะนางพัชรีการะเกดค่ะ

ว่าลูกเสียชีวิตก็เดินทางมาจากลบบุรีเลย
มาเจอเนี่ยจริงล่าสุดเคยเจอลูกก่อน
ลูกจะมาตายแบบนี้ทักลูกแล้วนะ
บอกนี่ทำไมถึงผอมลงแบบนี้
ยังคิดเลยว่าลูกป่วยหรือกินยาลดความอ้วนไหม

แต่แม่ติดใจค่ะติดใจสาเหตุการตายของลูก
เพราะเมื่อกี้ตอนต้นขวัญบอกใช่ไหมว่า
มีแผลที่ปลายคางของคนตาย

ไม่รู้ว่าแผลที่เกิดขึ้นลูกสาวเนี่ยล้มเอง
หรือมีใครไปทำจนเป็นแผล
หรือถูกหมาไปกัดแทะ

แผลใหญ่แผลนี้ใต้คางมันยังไงกันแน่นะครับ
สิคะยังไงก็ต้องรอผลการชนสูตรอย่างละเอียดค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ใช่ฆาตกรรมก็จะรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศล

เขาป่วยเป็นโรคอะไรเปล่าแม่
เขาไม่เคยมาไม่บอกเลยว่าเขาป่วยเป็นอะไรมั่งหรือเปล่า
เขาไปบ้านครั้งสุดท้ายเขาผอม
ก็เลยบอกว่าไปเช็คร่างกายบ้างไหม
เขาบอกเขาไปเช็คแล้วเขาไม่ได้เป็นอะไร

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการนำศพไปชนสูตรนะคะ

แล้วก็ต้องไปคลายข้อสงสัยของคุณแม่คนตายด้วยว่าแผล
ที่เกิดบริเวณปลายคางของลูกสาวเกิดจากอะไรค่ะ ครับ